มีหนึ่งเหตุการณ์ที่มันไปเทียบเคียงกับเรื่องของคดีฆ่าเสือดำนะฮะ
จากว่ามีการไปเผยแพร่คลิปหนึ่งไปพบนักท่องเที่ยวชาวไทยเข้าไปดำน้ำ
ที่อุทยานของจังหวัดชุมพรที่หมู่เกาะงาม
แล้วก็ไปถ่ายคือคนที่เขาอยู่บนเรือเขาไปถ่ายคลิปได้
เห็นเรื่องของพฤติกรรมคือมีปืนแล้วก็ฉมวก
แล้วก็มีปลาที่ถูกล่ามาลากมากับการดำน้ำของเขา
ซึ่งเหตุผลที่ถ่ายคลิปได้เพราะว่านักดำน้ำสองคนเนี่ยคือจังหวะ
ขึ้นเรือผิดลำจะกลับขึ้นเรือแต่ว่าเรือลำนี้ไม่ใช่เรือของเขา

สำคัญเห็นทั้งใบหน้าเห็นทั้งอุปกรณ์พฤติกรรมต่าง
มีทั้งปืนมีทั้งปลาที่ถูกฆ่าแล้วก็ลากไปในน้ำแบบนี้
นี่คือหลักฐานสำคัญถูกต้องนะฮะ
คือโลกออนไลน์ก็มีการแชร์คลิปนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
นักท่องเที่ยวใส่ชุดดำน้ำพร้อมกับมีปืนฉมวกยิงปลาหมอทะเล
บริเวณหินแพรหมู่เกาะงามอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะที่เกาะชุมพรจังหวัดชุมพร
แล้วก็กลายเป็นที่วิภาควิจารณ์กันสนั่นโลกออนไลน์นะฮะ
ล่าสุดนายรักพงศ์บุญย่อยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
ไปแจ้งความต่อเจ้าพนักงานสอบสวนสพปากน้ำชุมพร
เพื่อไปสืบสวนสอบสวนเอาผิดกับนักดำน้ำทั้งสองคน
และเรือดำน้ำตามพระราชและเรือนำเที่ยวนะฮะเป็นเรือนำเที่ยว
ตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อย
โดยในส่วนของนักดำน้ำก็โดนข้อหาล่าสัตว์ในเขตห่วงห้าม
ขณะที่เรือนำเที่ยวพบเป็นเรือในพื้นที่ปากน้ำชุมพร
และไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนเป็นเรือประกอบการท่องเที่ยวกับอุทยานแต่อย่างใดด้วยนะครับ
หัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรบอกว่าจากการเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่เพื่อหาพิกัดเนี่ย
หาพิกัดนักท่องเที่ยวที่ไปยิงปลาพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีการควบคุมดูแลของเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรจริง
เนื่องจากว่าจุดพิกัดดังกล่าวมีทุ่นสำหรับผูกเรือสีเหลือง
ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานอย่างชัดเจน
ด้านตำรวจก็คือพันธุ์ตำรวจเอกนรเศษอินทรจันทร์
ผู้กำกับสพปากน้ำชุมพรบอกว่า

ลำที่ปรากฏตามภาพไปสอบสวนหาข้อเท็จจริง
ว่าวันเวลาดังกล่าวมีการนำนักท่องเที่ยวรายใดไปเช่าเรือออกไปดำน้ำ
เพื่อจะหาตัวการแล้วก็ออกหมายเรียกบุคคลดังกล่าว
รับทราบข้อกล่าวหาต่อไปครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะทีมข่าวโทรสอบถามไปที่อาจารย์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์
รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
แล้วก็เป็นที่ปรึกษากรมอุทยานด้วยบอกว่า
จากกรณีนี้ผิดทั้งคนที่ไปยิง
แล้วก็ผิดทั้งเจ้าของเรือด้วย
ในระดับคดีอาญาเลยนะเพราะว่ามีภาพถ่าย

โดยเฉพาะทุ่นสีเหลืองของกรมอุทยาน
ถามว่าทุ่นสีเหลืองมีความหมายแปลว่าอะไร
แปลว่าในเขตนี้เป็นเขตห่วงห้าม
ของอุทยานแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครไปล่าสัตว์เนี่ย

อาจารย์ทรบอกด้วยนะคะว่าหากเราใช้สื่อโซเชียลให้เป็นประโยชน์
จะสามารถช่วยกันปกป้องทรัพยากรทางทะเลเสมือนกับคนไทย
ทุกคนคือแนวหน้ารักษาทะเลนั่นเองค่ะ
แล้วก็ฝากเตือนไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะ
หากพบเห็นนักดำน้ำไม่ว่าจะคนไทย
ไม่ว่าจะเป็นนักดำน้ำต่างชาตินักท่องเที่ยวต่างก็ดี
กฉมวกหรืออุปกรณ์ล่าสัตว์น้ำขึ้นเรือ
อย่านำเรือลำนั้นเข้าไปในเขตอุทยานโดยเด็ดขาด
เพราะว่าแค่มีอุปกรณ์ล่าสัตว์อยู่บนเรือนะ

แค่นี้เนี่ยขนาดไม่ได้ล่านะก็ถือว่ามีความผิดแล้วนะ
อาจจะมีการตั้งใจจะไปล่าไง

แล้วก็ว่ายน้ำลากไปก็เห็นชัดเจนในคลิปนะฮะ
ทีนี้รองคณะบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ยังให้ความรู้เพิ่มเติมนะคุณผู้ชมบอกว่าเนี่ย
บริเวณหินแพรเนี่ยมีการลาบปลาถือเป็นกองหินปริ่มน้ำ
เป็นจุดดำน้ำสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของชุมพร
ที่สำคัญเป็นจุดที่มีปลาชุกชุม
โดยเฉพาะปลาหมอทะเลอีกทั้งยังเป็นจุดที่พบฉลามวานเป็นประจำด้วยนะครับ
พร้อมชี้ว่าปลาหมอทะเลจัดเป็นปลาเก่าขนาดใหญ่ที่สุด
หายากเป็นปลาที่นักดำน้ำชอบดูมาก
ถือเป็นปลาที่เด่นของการดำน้ำในชุมพร
ที่ผ่านมาปลาหมอทะเลลดเหลือน้อยมากนะครับ
แล้วก็เริ่มมีมากขึ้นในช่วงหนึ่งถึงสองปีที่ผ่านมา
แต่กลับมาถูกยิงไปหลายตัวแบบนี้ก็น่าจะส่งผลกระทบต่อจำนวนของปลาหมอทะเลในพื้นที่แถวนี้มากขึ้น
ก็น่าเสียดายถูกยิงไปห้าตัว